เล่นติ๊กต๊อกแล้วนะคะ
เดี๋ยวนี้คอร์เซ็นเตอร์ด่ากลับจริงหนู
นี่ด่าเลยนี่
มาของพี่มดเป็นเรื่องบัตรเครดิต ทำการหักยอดบัตรเครดิตจากบัญชีธนาคารของคุณเพื่อติดต่อเรากรุณากดเก้า เก้าเลยแม่ เออ เล่นกับมันค่ะกดกดไป เสียงถอยรถ

อ๋อมีอยู่ค่ะ ก็ไม่รู้อะค่ะ
นางเสี้ยมาเสี้ยกลับนางตอบโต้เร็วมากเลยอะ ที่บอกว่าเป็นคอลเซ็นเตอร์ไปหลอกคน

อะไรพี่เลยนะคะ เขาจะหลอกเลยนะคะถ้าฉันเป็นคอลเซ็นเตอร์ฉันก็ต้องไปหลอกคนแล้วสิเขาเยอะๆไม่ได้

บัตรเครดิตไปเมื่อวานซืนเหมือนกันเขาบอกว่ามาจากกรุงไทย
บอกว่าแต่ปกติไม่มีบัตรเครดิตของกรุงไทยนะคะ
นี่คอร์เซ็นเตอร์ป่ะคะ

ว่าวันหนึ่งเขาต้องทำยอดจำนวนคนให้ได้เยอะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติวันนั้นเรามีเวลา
บางวันเนี่ยบางทีร้อยคนสองร้อยคน
บางวันเขาต้องทำยอดจริง๓๐๐คน๔๐๐คน

การที่เราคุยกับเขานานเท่าไหร่การที่เขาจะโทรหาคนอื่นได้น้อยลงมันมี
เราเลือกจะแบบบางทีมาเสียเวลาคุยมาเลยครึ่งชั่วโมง

แต่ถ้าไม่มีเวลาบางทีมันเสียเวลามากจริงนะพี่
ก็ตัดรถตัดทิ้งตัดสายทิ้งเลย

แก๊กกราวข้างหลังคือเหมือนเป็นเสียงอยู่ในห้องเล็กแล้วก็มีเสียงผู้หญิงอีกคนนึงข้าง
สวัสดีค่ะดิฉันติดต่อจากบริษัทอีกธนาคารนึงอย่างนี้
เป็นเสียงแก๊กกาวอยู่ข้างหลังอะ
ไม่หมดสักที ไม่หมดยังไงก็ไม่หมด
จริงตอนนี้นะฮะก็ต้องดูกันหลายคนก็เริ่มเจอคอร์เซนเตอร์
แต่ของพี่ แต่ดูสิเสียกลับทำไมหนูพูดไม่ใช่
คุณก็พูดไปให้ชัดค่ะนางเสียด่ากลับนะคะ นางด่ากลับนะคะหนูเป็นคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า
ฉันอุตส่าห์แบบนิ่งที่สุดอย่าเพิ่งแวดเพราะแวดปุ๊บจะได้รู้ว่าเป็นมดดำแน่นอน

แต่ฉันก็ว่าเขาก็รู้แหละเสียงแบบนี้มันจะมีใครอะ
จริงพวกนี้เหมือนเขาน่าจะมีชื่อเราด้วยว่าชื่อเจ้าของเลขที่นี้

เพราะเวลาพูดชื่อมั่วไปแป๊บนึงนะเขาก็จะรู้แล้วเขาจะวาง

อย่างนี้พูดชื่อมั่วไปผสมนามสกุลคนนั้นคนนี้ไปอย่างนี้แป๊บนึง
มีใครพูดชื่อมาอ๋อน้ำแข็งอะค่ะผู้ประกาศไทยรัฐอะเจอเหมือนกันแล้วก็แกล้งพูดชื่อมั่วไป
ด่ากลับมาเลยปัญญาอ่อนหรือเปล่าชื่อนี้
รู้อีกว่าไม่ใช่ชื่ออะไรแล้วถามทำไม

คอร์เซนเตอร์ไม่ใช่จะยอมอยู่อย่างเดียวแล้วนะ
นั่งด่ากลับด่ามาด่ากลับไม่โกงจริง

ดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา